มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันที่วัดเจ้าอามกันอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างกัปตันชนธรที่วันนี้เดินทางมาเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งที่วัดแห่งนี้ด้วยครับ บรรยากาศที่วัดเจ้าอามเขตบางกอกน้อยนะครับซึ่งเป็นจุดรวมหน่วยเลือกตั้งมากที่สุดถึงหกหน่วยประกอบด้วยหน่วยเลือกตั้งที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบและสิบเอ็ดนะครับภายในเขตเลือกตั้งที่สามสิบสามกรุงเทพมหานครประชาชนส่วนใหญ่ทั้งวัยรุ่น
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงณขณะเวลานี้นะครับเกือบบ่ายสามโมงแล้วก็ยังมีคนมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับแม้สภาพอากาศจะร้อนจัดจนบางคนนั้นต้องพกร่มมาแก้ปัญหาไม่ให้ตัวเองนั้นโดนแดดครับ ขณะที่บรรยากาศโดยรวมนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าการเลือกตั้งที่นี่เป็นไปด้วยดีไม่

มากที่สุดครับ ครั้งที่รู้สึกดีใจที่แบบออกมาเลือกตั้ง เพราะว่าเราก็อยากให้แบบประเทศไทยของเราแบบมีความแบบโตไปข้างหน้าเนาะหลาย ๆ อย่างครับ ผมรู้สึกว่าประเทศของเรามันก็เหมือนสตั๊กมาตั้งแต่โควิดแล้ว
ผมเชื่อว่าหลาย ๆ อย่างจะต้องดีขึ้นครับในอนาคตของเรา
ซึ่งในวันนี้นะครับที่หน่วยเลือกตั้งวัดเจ้าอาม
ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่จากส่วนราชการ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสนบางขุนนนท์นะครับ

ขณะเดียวกันตอนนี้ก็เริ่มมีผู้สังเกตการ
ที่เป็นตัวแทนจากพรรคการเมืองแต่ละพรรค
เข้ามาสังเกตการเลือกตั้งไปจนถึงการนับคะแนน
ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้ครับ

คือเรายังคงเห็นสิ่งหนึ่งคือแดดที่ร้อนมาก
ทั้งที่จริงย้อนกลับไปเมื่อหลายวันก่อน
เราเพิ่งจะเห็นพยากรอากาศว่าฝนอาจจะตก
แต่วันนี้เนี่ยปริมาณฝนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ

แต่ว่าอย่าเพิ่งชะล่าอย่าเพิ่งชะล่าใจอย่าเพิ่งประมาทเด็ดขาดพกร่มไปได้นะครับ
เพราะว่าอีกประมาณสักสองชั่วโมงนิดนะฮะ
ก็จะปิดหีบแล้วนะห้าโมงเย็นดังนั้น
ใครยังไม่ไปใช้สิทธิ์รีบไปใช้สิทธิ์นะครับ
อีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนิดจะเจอกับรายการพิเศษ
เกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก ทางไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ ค่ะ